เหตุเกิดที่พัทยาฮะหนุ่มชาวจีนเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวบ้านเรา

ส่วนคนที่ซ้อมเขาเป็นชาวต่างชาติตัวเบอร์เริ่มเลย

หลายคนคิดว่าเป็นตำรวจสากลอะไรหรือเปล่า

ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่พี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วชาวบ้านเขาถ่ายไว้นะครับ
วมอยู่
โอ้
เหตุการณ์นี้ชาวต่างชาติคนจีนที่ลงไปนั่งไปนอนกับพื้นแล้วก็พูด sorry sorry เนี่ยนะ
แล้วก็มีชาวต่างชาติอีกคนนึงฮะ
เป็นฝรั่งแล้วครับตัวเบอร์เริ่มเลยใส่เสื้อคลุมสีดำยังกับตำรวจนะคุณ
แล้วก็มีเสียงของผู้หญิงอีกคน
ผู้หญิงคนนั้นมาพร้อมกับชาวต่างชาติที่ใส่เสื้อคลุมสีดำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนพัทยาใต้นะฮะที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ตีสามของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหเขาถ่ายกันหลายคนนะคุณนะ
วินมอเตอร์ไซค์ที่พยายามไปห้ามไปช่วยนะฮะแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่นัก
เพราะว่าโอ้ฝรั่งนั้นเขาตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ
ส่วนพลเมืองดีคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วฝรั่งนั้นเขาเป็นตำรวจหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ครับเจ้าของคลิปชื่อนางสาวป้อมนามสมมุตินะ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังกลับจากซื้อของมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นคนกำลังมุงกันอยู่ก็เลยจอดรถลงไปดู
ฝรั่งรูปร่างสูงใหญ่แต่งชุดคล้ายเจ้าหน้าที่นะครับ

กำลังทำร้ายชาวจีนที่ลงไปนอนอยู่กับพื้น
มีพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมา
พยายามเข้าห้ามปรามแต่ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะฝรั่งเขาตัวใหญ่แล้วก็เสียงดังมากนะฮะ
หญิงไทยนะที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ
ไล่พลเมืองดีรวมถึงไล่พี่วินนะ

ใครก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกหมายถึงห้ามฝรั่งคนนั้นไม่ได้หรอก
ถ้าใครทำให้เขาโกรธได้ขนาดนี้ใครก็ห้ามไม่ได้
เพราะคนจีนขี่รถมาชนฉันเกือบตาย

รู้ไหมว่าฝรั่งเขาใหญ่แค่ไหน
เออใหญ่แค่ไหนมันนอกจากตัวใหญ่แล้วหมายถึงอะไรคุณ
หมายถึงแบบยิ่งใหญ่อย่างนี้เหรอรู้จักกับใครอย่างนี้

เออใส่เครื่องแบบยศใหญ่อะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ก็มีคนถ่ายคลิปไว้ได้

ก็เลยเอาเป็นหลักฐานให้ตำรวจซะ

พลเมืองที่เห็นเหตุการณ์นะพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์

ชายชาวจีนขับรถยนต์ก็คงเช่ารถแหละ

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาจอดข้างรถเก่งของชาวจีน

กระชากชายชาวจีนลงมาทำร้าย

ซึ่งต่อมาก็มีตำรวจเข้ามาระงับเหตุ

ความดำเนินคดีกันไว้นะครับ

เกือบจะมาชนกูนะนะครับ

เพราะทีมข่าวของเราต้องการรู้ความคืบหน้านะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังภูมิกับการ
สพเมืองพัทยาพันธ์ตำรวจเอกธนพงศ์โพธินะฮะเปิดเผยแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาดกันบนท้องถนน
โดยหนุ่มชาวจีนยอมรับว่าตัวเขาเองขับรถไม่คล่อง

และเกือบจะไปชนรถจักรยานยนต์ของชาวต่างชาติที่มากับผู้หญิง
จนเกิดภาพตามที่ปรากฏในคลิป
แต่ชาวจีนก็พยายามขอโทษขอโทษขอโทษแล้วแต่ก็ยังโดนซ้อมนะครับ
ส่วนชาวต่างชาติฝรั่งตัวใหญ่เนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คือใส่เสื้อคุมแต่มีสัญลักษณ์ตาตำรวจต่างประเทศ
แต่คือสรุปคือเขาไม่ได้ใหญ่มาจากไหน
ไม่ได้ใหญ่มาจากไหนไม่ได้มียศมีตำแหน่ง
หรือเป็นผู้ช่วยตำรวจหรือเป็นตำรวจไทยเลยนะฮะ
แล้วก็ใส่กางเกงยีนเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเท่านั้นเองนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสายตรวจได้เข้าระงับเหตุ
ก่อนจะมีการปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
ชายจีนยอมรับขับรถไม่เก่งก็ขอโทษขอโพยฝรั่งเขา
ฝรั่งก็ขอโทษขอโพยชายจีนเขา
สรุปยอมความกันแยกย้ายกันจบ
แต่คลิปนี้ออกไปมันจะเสียชื่อเสียเสียง

ฝรั่งคนนี้เป็นผู้ช่วยตำรวจไทย
และจริงถ้าเกิดมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนไทยนะ
เราก็คงจะพูดได้ว่าเป็นเจ้าบ้านอาจจะต้องใจเย็น
แต่อันนี้เป็นต่างชาติทั้งคู่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งคู่